ทีนี้มาดูเรื่องของฉลามค่ะ

เพราะว่ายังมีอีกหลายมุมที่เราต้องตามจริง
หลังจากนักท่องเที่ยวถูกฉลามกัดนะคะ
ที่หาดไซน้อยที่หัวหินประจวบคิริขัน
ต้องถามให้ต่อว่าตกลงฉลามเนี่ยมันฉลามอะไร
เพราะเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอข่าวไปก็ยัง
ไม่ตรงกันระหว่างคนในพื้นที่กับนักวิชาการ
ฉลามหูดำหรือฉลามหัวบาด
ตกลงแล้วที่หาดทรายน้อยเขาก็ปิด

เจ้าหน้าที่บอกแล้วว่าทะเลมันเป็นที่ของฉลาม
จะไปไล่ล่าฉลามจับฉลามไปอยู่ที่อื่นมันไม่ได้

กั้นฉลามด้วยกั้นแมงกระพุนด้วยเนี่ยนะคะ

วิชาการเขาบอกว่าเขามีการพิสูจน์

แล้วก็ไปเทียบกับแผลของนักท่องเที่ยวที่โดนกัด

อาจารย์ประจำภาควิชาประมงคณะเกษตรศาสตร์

วิชาเรียนชีววิทยาจำแนก
พันธุ์ปลาก็มีสามชนิด

เป็นรอยฟันขากันไกลล่าง

ก็จะมีลักษณะเรียงกันเป็นครึ่งวงกลม

จะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยม

ที่มีความยาวเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตร

รอยฟันของฉลามหัวบาดเนี่ยค่ะ

แบบชัดเจนเลยเพราะว่าฉลามหัวบาด
รอยฟันจะเป็นแบบครึ่งวงกลม

ทีนี้พอไปเปรียบเทียบกับรอยแผลเนี่ยค่ะ
รอยแผลของนักท่องเที่ยวต่างชาติ

ครึ่งวงกลมเห็นไหมคะโค้ง
เนี่ยอาจารย์ชัยวุฒิก็เลยบอกว่า

ฉลามหัวบาดนะดูจากรอยแผลนะคะ

นะครับเพราะว่ามันเป็นฉลามที่มี

บริเวณใกล้ชายฝั่ง

ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะแต่ประเทศไทยของเรา

อาจารย์พรดูจากคลิปที่ไหว้อยู่

แล้วก็ลอยแผลด้วยอะไรด้วยนะคะ

ดูจากรูปแผลก็น่าจะเป็น
ฉลามหัวบาดนี่แหละค่ะคาดว่าเป็น

ความยาวสักประมาณเจ็ดสิบสี่เซนติเมตร

เซนติเมตรฉลามชนิดนี้เนี่ย

ทะเลอันดามันค่ะแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่า

มันอาจจะเป็นเหมือนแหลมยื่นออกมา

มันเป็นจุดน้ำลึกมันไม่ใช่ชายหาดนะคะ

นึกว่าอาหารงับปั๊บเลย

ที่อยู่น้ำตื้นนะคะชายหาดอะไรแบบนี้

ไปอยู่ในจุดน้ำลึกไปอยู่ในจุดที่ฉลามมันอยู่

ตั้งใจว่าอาหารแน่เลยงับเลย

ก็นักท่องเที่ยวท่านนี้เขาก็บอกว่าเขาไปเล่นในจุดน้ำลึก

งับขาคนจะไปไล่ล่าไอ้เจ้าฉลามตัวนี้

ก็ตกลงจะใช้วิธีการเดี๋ยวไปหาวิธีป้องกันให้นะครับ
แต่ช่วงนี้ขอปิดหาดทรายน้อยที่หัวหินก่อนยี่สิบวัน

เพื่อจัดการเรื่องราวในพื้นที่นะครับ
โดยนายพันลบสิงหาเสนี
ผู้ราชการจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ

รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง

ไปตรวจดูพื้นที่บริเวณหาดทรายน้อยที่บ้านเขาเต่า
ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
จุดที่นักท่องเที่ยวชาวนอเวย์ลงเล่นน้ำทะเล

ไปดูว่าจะวางมาตรการป้องกันกันยังไงดีนะครับ

บอกว่าขณะนี้ได้สั่งปิดหน้าหาดทรายน้อยก่อนยี่สิบวัน

ไม่เข้ามาไม่ให้เข้ามาในเขตที่นักท่องเที่ยวจะเล่นน้ำนะครับ
พร้อมกับขอความร่วมมือผู้ประกอบการโรงแรม
ให้ติดป้ายเตือนภัยนักท่องเที่ยวด้วย

เกินกว่ายี่สิบเมตรในช่วงนี้

ดิฉันกำลังจะลาคุณภาคภูมิไปเที่ยวทะเลพอดีเลย

คอยดูแลความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวด้วยนะครับ

บอกว่าจากบาดแผลของนักท่องเที่ยวที่ถูกฉลามกัด

เนื่องจากบริเวณนี้เป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์
ไม่ได้เปิดให้ทำประมงมาเป็นเวลานาน

ฉลามก็เลยเข้ามาเพื่อมาหาอาหารกินนะครับ

ทั้งบานาน่าโบ๊ทสกูตเตอร์
แถวนั้นเนี่ยฉลามอาจจะไม่ไป

แล้วไม่ใช่แหล่งอาหารของมันด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวขอให้สบายใจได้นะครับ

เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาคอยดูแลให้อย่างเข้มงวด
จากที่เราได้รับการยืนยันนะครับจากผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าลักษณะบาด
แผลที่นักท่องเที่ยวถูกทำร้ายเนี่ยน่าจะมาจากการทำร้ายโดยฉลามหัวบาดนะครับ แล้วก็จากข้อมูลต่างๆที่เราได้รับ

ในส่วนของการดำเนินการ
นะครับเพื่อป้องกัน
แล้วก็ให้ความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวนะครับ

ไซน้อยแห่งนี้นะครับที่บ้านเขาเต่าเนี่ย

เราก็คือการติดป้าย

อันนี้เป็นถือเป็นมาตรการเร่งด่วนนะครับ

เราจะจัดบูรณาการ

เพื่อมาช่วยดูแลเฉพาะ

หาดอื่นอย่างเช่นหาดหัวหินเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ

เพราะไม่มีไม่มีเรื่องของอาหารด้วยนะครับ

ผู้ประกอบการโรงแรมที่อยู่บริเวณหาดทรายน้อย
นี่ที่โรงแรมเสน่ห์บีชคลับ

ผู้ประกอบการโรงแรมก็เลยบอกว่า
พอมีเหตุการณ์นี้ค่ะฉลามกันนักท่องเที่ยวก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะ
แต่ก็พร้อมให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือกับหน่วยงานภาครัฐนะคะ
ถ้าปิดหาดทรายน้อยชั่วคราว ยี่สิบ วัน
ทำทุ่นวางตะข่ายป้องกันฉลาม

บอกนักท่องเที่ยวทุกคนขอความร่วมมือว่า

แล้วก็ทำป้ายให้ด้วยเตือนสามภาษาเลย
ไทยอังกฤษจีนเนี่ยค่ะ
การปิดหาดก็เชื่อว่าไม่น่าจะกระทบกับธุรกิจโรงแรมมากนักนะคะ

หมายความว่าระบบนิเวศทางทะเลคือดีมาก

เชื่อว่าเดี๋ยวคนจะไปดูกันเยอะ เขารู้สึกไม่ดีที่ที่ที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้มาก่อนก็พร้อมอาสาที่จะทำป้ายเตือนสาม
ภาษาให้กับทางรัฐทางภาครัฐมองว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะที่จะแนะนำให้นักท่องเที่ยวเข้ามา เป็นแหล่ง เป็นแหล่งใช่ครับ ระบบนิเวศที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับคิดว่าจะมี
คน มาท่องเที่ยวมากขึ้นแล้วก็ได้มาดูปลาฉลามซึ่งที่อื่นก็ซึ่งหายากครับในในบ้านเรา ก็เป็นความคิดเห็นที่สอดคล้องกับท่านรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ
ซึ่งมองว่าที่จุดแถวนี้โดยเฉพาะวัดถ้ำเขาเต่าเนี่ย
ถือว่ามีโอกาสเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แห่งใหม่ได้ในอนาคตเลยนะ
เพราะว่าสามารถมาชมฉลามได้
เจ้าหน้าที่ก็จะต้องไปสำรวจก่อนว่าตกลงแล้วประชากรฉลามที่บริเวณนี้เนี่ยมันมีมากน้อยขนาดไหน
เพราะว่าพระที่วัดท่านบอกว่าท่านเคยถ่ายได้เนี่ยสี่สิบห้าสิบตัว

ส่วนการลงพื้นที่ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่หลังวัดถ้ำเขาเต่า
ที่เคยพบฉลามมาแหวกไหว้ในวันนี้พบว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวมากันเยอะเลย

นักข่าวเราก็อยากจะเห็นฉลามเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าไปทะเลต้องเจอฉลาม

นักข่าวบอกเอ๊ะตกลงฉลามหรือโลมา

คือวันนี้มันคลื่นลมมันแรงหน่อยนะครับ

โขดหินขนาดใหญ่ตามริมทะเลนี่ก็
นักท่องเที่ยวก็มานั่งดูโขดหินก่อนก็ได้
แล้วนี่ครับสังเกตไปอุ้ย

แล้วมันบังเอิญมาอยู่ตรงจุดที่เขามานั่งดูฉลามกันที่ทะเลแถวนี้ไง
นักข่าวเราเลยบอกเห็นแล้วเจอฉลามแล้ว

เพราะฉะนั้นถ้าใครไปแล้วไม่เจอฉลามก็
โขดหินคล้ายหัวฉลามไปก่อนนะครับ
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกตรงนี้ไปก่อนนะฮะ
มันมีปากมีตามีจมูก เหมือนเหมือนจริง
ฉลามเลยนะครับ ดูในข่าวทีวีแล้วก็โซเชียลครับก็เห็นปลาฉลามขึ้นที่
เขาเต่าก็อยากจะเห็นก็คิดว่ามันสมบูรณ์มานานแล้วผมก็เคยเคยดูแล้วก็ฟังจากคนก็มีเต่าวันนี้ไป
ดูมาก็มีเต่าขึ้นที่เกาะนมสาวด้วยมาไข่เจ็ดสิบหกใบก็คิดว่าน่าจะสมบูรณ์ท้องทะเลปรานบุรีหัวหิน ถ้าใครที่อยากจะมาเที่ยวก็
เนี่ยครับเกี่ยวกับธรรมชาติหัวหินปานบุรี

มันเหมือนยังไงครับที่เราสังเกตเห็นเนี่ย

ถ้ามองเผินก็คล้ายอยู่ครับ

เหมือนใช่ไหมฮะ ก็ก็เหมือนอยู่นะคะ

เหมือนคีบมันข้างบน เหมือนเออเหมือนตาเหมือนคีบนิดนึง คีบ

เดี๋ยวงวดหน้าต้องดูก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณประยุงศักดิ์

ไม่เกี่ยวกับเลขเด็ดนะตรงนี้
ประธานโทษเถอะถ้าเจอฉลามตัวขนาดนี้นะ

ไทยรัฐทีวีครับคุณพยุงศักดิ์การสมเกตไปตั้งแต่เมื่อวาน

หินน่ะเหรอ เจอจริงใช่ไหม เจอฉลามสิ

ก็ทำเอาแบบตื่นเต้นตกใจกันไม่น้อย

ก็ฉลามมันไม่บอกก่อนว่ามันจะขึ้นแล้วไง

ไม่เป็นไรค่ะเรามีภาพที่นักท่องเที่ยวเขาเห็นค่ะ

ถ้าดำไปแล้วไม่โผล่ขึ้นมาเนี่ยเป็นห่วง

คนถ่ายได้มีคนถ่ายได้เป็นนักท่องเที่ยวค่ะ

แต่เขาน่าจะแบบตั้งกล้องรอเอาไว้เลย

ตรงนี้เนี่ยน้ำลึกประมาณ สองถึงสาม เมตรนะคะ
คนที่โพสต์คลิปวิดีโอเขาบอกว่า

เนี่ยดีมากทะเลบ้านเราสมบูรณ์

ในฐานะคนดำน้ำคนรักทะเล
ขอตอบแทนพี่ทุกคนว่า

อยู่ร่วมกันระหว่างคนกับธรรมชาติ ครับ
นะคะก็บอกว่าแนะนำสำหรับ
ก็บอกว่าน้ำขุ่นไม่เห็นปลาหรอกคลื่นแรงเป็นโขดหินอันตรายต่อคนดำน้ำ
ลงไปไม่น่าจะได้เจอเพราะมีไม่เยอะมาก
น้ำขุ่น ไม่อยากให้สร้างความผิดให้ฉลามมากกว่านี้

ตรงน้ำขุ่นตรงนี้เป็นที่ของปลาฉลามเขา
คุณลงไปคุณก็ไม่เห็นปากกาลงปากการังอะไรหรอก

เขาสะท้อนมุมมองว่าเดี๋ยวคนจะไปโทษฉลาม
ว่าเนี่ยมันทำมันทำให้สีบรรยากาศการท่องเที่ยวไปโทษฉลามอะไรอย่างนี้
ความจริงแล้วฉลามมันอยู่ในที่ของมัน

เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ถ้าเป็นน้ำขุ่นแล้วเราไปเล่นเนี่ย
จากไม่เจออะไรแล้วบางทีฉลามมันก็ไม่รู้
ว่าเป็นศัตรูมันหรือเปล่าอะไรมาหรือเปล่า

เราก็ไปโทษมันไม่ได้นะคะ